ต้องส่งกำลังใจค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะ
เป็นภาพมิตรภาพความรักระหว่างเพื่อนนะคะที่มีต่อกัน
เป็นภาพที่พี่เต๋าสมชายเข็มกลัดเนี่ย
โพสต์เป็นคลิปวิดีโอเลยนะคุณผู้ชม
ตอนที่ไปเยี่ยมพี่นิ้งกุลสตรีที่โรงพยาบาล
ซึ่งพี่นุ๊กสุธิดาถึงแม้ว่าตัวเองจะป่วยด้วยนะคะ
ก็คือพี่นุ๊กเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งไทรอยด์ใช่ไหมคะ
นุ๊กก็ไปเยี่ยมพี่นิ้งด้วยเหมือนกันค่ะ
แล้วทั้งคู่นะคะทั้งพี่เต๋าทั้งพี่นุ๊กเอง
ก็อวยพรพี่นิ้งให้พี่นิ้งหายเร็ว
รวมถึงร่วมกันร้องเพลงโลกทั้งใบให้นายคนเดียว
เพื่อมอบให้กับพี่นิ้งด้วยไปฟังพร้อมกันค่ะ
จะมาร้องเพลงโลกทั้งใบให้ฟังหนึ่งท่อนเพราะเพราะ ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่
เท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทำไปอย่าเลยอย่ารู้ ว่าฉันขาดเธอจะ
เป็นอย่างไร ให้รู้ไว้ว่าโลกทั้งใบ จะให้นิ้งคนเดียวนะ สู้ๆนะครับ ไปพักผ่อนพักผ่อนสู้ๆครับ
โอ้โหคุณผู้ชม บรรยายไม่ได้อะความรู้สึกในคลิปวิดีโอนะ

คือเป็นโมเมนต์ที่เราเองก็พูดไม่ออกเลยนะ
เพราะว่ามิตรภาพมันเป็นมิตรภาพที่แสนดีแล้ว

คือในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าทั้งพี่นิ้งพี่นุ๊กเนี่ย

เต๋าเองเข้มแข็งมากเลย
กุมมือเพื่อนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่นิ้ง
กุมมือพี่นิ้งเอาไว้แน่นเลย

ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ

ขอให้ทั้งคู่หายป่วยเร็วนะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพมิตรภาพนะคะ